มาดูสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นนางเอกย้ายค่ายที่ฮอตสุดเบอร์ล่าสุดเลยนะคะ
ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชระตระกูลนั่นเองค่ะ
แล้วล่าสุดนี้นะคะไปโกอินเตอร์
นู้นมีเพื่อนใหม่นะคะเป็นแบบอุ้ยปารีสนะคะ
และประเด็นคือถ่ายรูปคู่กันไม่พอนะคะ
ปารีสนี่นะคะก็ยังชวนปุ๊กลุ๊กบอกว่า

บอกว่าตื่นเต้นมากเหมือนสมัยประกวดนางงามเลย
และปิดท้ายค่ะปุ๊กลุ๊กขอโต้ข่าวบอกว่า
ไม่ใช่ว่าเออดังว่าฮอตแล้วเที่ยวเล่นอยู่นู่นอยู่นี่นะคะ

ตอนนี้มีละครอยู่สองเรื่องนะคะเดี๋ยวได้ดูแน่
บอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ
รับรองว่างานหน้าไปแน่ไม่มีผิดใจกันหรอกค่ะ ส่วนตัวเราสนิทกันมาหลา
กับทางพี่เล็กไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็มีการ confirm ผ่านทางพี่เล็กไปแต่ว่า
เหมือนหนูไม่แน่ใจว่าทางงานคือ
มีการแบบเหมือนพูดถึงชื่อเราไปแล้วหรือเปล่า หรอ ขอโทษพี่ๆด้วย ชื่อเราไปใส่ใน งานเลย

คือต้องบอกว่าวันเกิดเขาก็คือคนเยอะมาก
เราก็คงแบบไม่ได้แบบเออคุยอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าเราก็คุยกันแบบคือเขาก็เคยมาประเทศไทยชอบประเทศไทยอะไรอย่างนี้

หนูว่าก็เป็นความน่ารักของเขาอะไรอย่างนี้
เตรียมชุดไปวันเกิดใช่ไหม

เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าต้องไป

เอาใจช่วยด้วยแล้วนะคะรอดูบทบาทใหม่กับละครเรื่องใหม่ช่องใหม่ด้วยนะคะ